แต่ว่าดูเรื่องของตัวเลขในวันนี้ก่อน
วันนี้ถือว่ามีข่าวดีนะฮะที่น่าพอใจในระดับหนึ่ง

เพราะว่าจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในไทยณขณะนี้
เหลือไม่ถึงหนึ่งพันคน นะ ค่ะ
เก้าร้อยกว่าไม่ถึงหนึ่งพัน
เพราะว่าจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่เราน้อยกว่าจำนวนที่รักษาหายนะฮะ
นี่ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีขึ้น ค่ะ
แต่ต้องช่วยกันต่อไปนะครับดูตัวเลขนี้ก่อนเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้สบคนะครับศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดสิบเก้า
แถลงตัวเลขผู้ที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะครับที่เป็นรายใหม่แล้วก็ยอดสะสมในวันนี้
โดยคุณหมอทวีสินวิษณุโยธินบอกว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ในไทยวันนี้นะครับ
มีตัวเลขอยู่ที่ยี่สิบแปดรายนี่นะฮะยี่สิบแปดรายนี้
แบ่งเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่ไปสัมผัสกับผู้ติดเชื้อรายเดิมหรือไปในสถานที่ที่มีการแพร่ระบาดสิบหกราย
เป็นกลุ่มผู้ป่วยรายใหม่ห้ารายนะครับห้ารายนี้ไปสถานที่ชุมนุมชนหนึ่งราย
มีอาชีพเสี่ยงสี่ราย และยังอยู่ระหว่างการสอบสวนโรคหรือหาแหล่งติดเชื้ออยู่เจ็ดรายด้วยกัน
ส่วนวันนี้มีผู้ที่รักษาหายเพิ่มขึ้นอีกเก้าสิบหกรายนะครับ และมีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพ
นี่ถือว่าเป็นผู้เสียชีวิต รายที่สี่สิบเจ็ดนะฮะจากโควิดสิบเก้าในไทยนะครับ
เป็นผู้หญิงนะครับอายุแปดสิบห้าปี ก็เป็นแม่บ้านนะฮะมีโรคประจำตัวก็คือเบาหวาน
ความดันโลหิตสูงด้วยวันที่ยี่สิบสองมีนาคมถึงสองเมษายน
มีประวัติไปสัมผัสกับผู้ใกล้ชิดที่ป่วยยืนยันมาก่อนหน้านี้ว่าเป็นโควิดสิบเก้า
วันที่สิบสองเมษายนมีอาการไข้ไอเหนื่อยหอบ
ไปรักษาที่โรงพยาบาลในจังหวัดชุมพร วันนั้นแพทย์ต้องใส่ท่อช่วยหายใจ
เอ็กซเรย์ปอดพบปอดอักเสบรุนแรง สิบห้า เมษายนอาการแย่ลงและเสียชีวิตเมื่อ สิบหก เมษายน

ตัวเลขสะสมในขณะนี้นะครับผู้ที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในไทย
มีทั้งหมดที่ติดเชื้อแล้ว สองพันเจ็ดร้อย รายนะฮะรักษาหายกลับบ้านได้แล้ว หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า ราย
เสียชีวิตไปสี่สิบเจ็ดศพนั่นเท่ากับว่าตอนนี้เรามีผู้ที่กำลังรักษาอยู่ที่โรงพยาบาล
รายนะฮะก็กระจายอยู่ในพื้นที่ทั่วประเทศนะครับ
โศกสบคบอกว่าวันนี้ถือเป็นครั้งแรกที่จำนวนผู้ป่วย
อยู่ระหว่างการรักษาในโรงพยาบาลมีไม่ถึงหนึ่งพันคน
ตรงนี้มันจะมีแง่ดีก็คือว่าทำให้เราสามารถรองรับผู้ป่วยรายใหม่ได้เพิ่มมากขึ้น
ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องของเตียงรักษาหรือว่าอุปกรณ์อุปกรณ์ต่าง
ที่จะเอามาช่วยรักษาอย่างเช่นเครื่องช่วยหายใจนะฮะอ่า
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาต้องการเพิ่มนะฮะ
คือไม่ต้องกังวลเรื่องของเตียงรักษาเรื่องของอุปกรณ์เรื่องของบุคลากรทางการแพทย์

แต่ว่าทางนายแพทย์ทวีสินท่านก็บอกหมายถึงว่าในภาพของสถานการณ์นะนะ
มันก็ทำให้เรามีเตียง คนไข้มากขึ้นเพราะว่ารักษาหายกันมากขึ้น
ตอนนี้ก็ต้องย้ำก็คือแม้ว่าตัวเลขต่างจะลดลง
แต่ต้องไม่ประมาทกาดอย่าตกนะฮะต้องไม่ประมาทกาดอย่าตกอย่างเด็ดขาดด้วย
เช่นนั้นถ้าเราประมาทเนี่ยตัวเลขผู้ป่วยอาจจะกลับมาเพิ่มขึ้นก็ได้
เหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วที่ญี่ปุ่นกับสิงคโปร์นะฮะ
ส่วนเรื่องของเตียงรักษาผู้ป่วยโควิดสิบเก้านะครับ
กระทรวงสาธารณสุขบอกว่า มีผู้มีเตียงที่รักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
วันที่สิบสองเมษายนที่ผ่านมานะครับในเขตกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ย
ตอนนี้มีเตียงรองรับได้อีก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เตียง
ส่วนในเขตสุขภาพที่หนึ่งถึงสิบสองมีเตียงรองรับได้อีก สามพันแปดร้อย เตียงนะฮะ
แต่ไม่ได้ว่าหมายความว่าจะต้องมากันเยอะอะไรอย่างนี้นะฮะไม่ต้องมาก็ได้
อันนี้คือแจ้งให้ทราบเผื่อใครกังวล
ถ้าคุณไปพื้นที่เสี่ยงรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นผู้เสี่ยงเนี่ยคุณรีบไปตรวจ
ถ้าคุณตรวจแล้วเจอจริงเนี่ยเขาจะได้รีบรักษาให้คุณ